เริ่มต้นด้วยเรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะ ทุกประเทศทั่วโลกที่เจอปัญหานี้รวมทั้งไทยเนี่ยเรากำลังสร้างกันก็คือเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ใช่ค่ะ

ตอนนี้ในส่วนของไทยเนี่ยตรวจสอบรับรองกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ไปดูนะฮะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนี่ฮะ ก็ใส่เสื้อแขนสั้นมาเลยท่านนายก
พร้อมสำหรับการฉีดวัคซีนค่ะไม่ต้องถกแขนเสื้อเยอะค่ะใส่เสื้อแขนสั้นสะดวกดี
ที่จะต้องเกินหกสิบปีขึ้นไปแล้วยังฉีดไม่ได้เนี่ย
ประชาชนก็ทยอยฉีดกันไปเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ทยอยฉีดกันไปนะครับ
ก็มีนายแพทยงนะฮะเป็นผู้ที่ฉีดให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขั้นตอนต่างก็เป็นไปตามขั้นตอนปกติของการฉีดวัคซีน
มีการตรวจเรื่องของสุขภาพร่างกายวัดความดันชั่งน้ำหนักนะฮะ
พลเอกประยุทธ์ชั่งน้ำหนักวันนี้เนี่ยแปดสิบสามกิโลกรัมนะฮะ
ความดันร้อยห้าสิบเจ็ด แปดสิบแปดนี่ก็ปกตินี่นะฮะ
ก่อนที่จะทำการฉีดนะครับทุกคนต้องอย่างนี้หมดนะฮะ
แล้วต้องเซ็นในเอกสารยินยอมสมัครใจในการรับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับ
นะครับ นี่ฮะ ท่านนายกก็เลือกขวดวัคซีน
ใช่ค่ะเลขท้ายสามตัวของขวดวัคซีนคือห้าศูนย์เก้าค่ะ
คนก็พยายามจะเชื่อมโยงกับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้

ฉีดตอนเช้าไงเพราะออกรางวัลสี่โมงเย็นอะ
ใครซื้อลอตเตอรี่ตามนี้ก็เรียบร้อยไปฮะ
ไม่ตรง ไม่ออก
แต่วัคซีนเหมือนกันทุกขวดนะฮะรักษาในอุณหภูมิ
แต่ว่ากล่องนึงเขามีอยู่หลาย

หลังจากนั้นฉีดไปก็ต้องดูอาการก่อน
ต้องดูอาการท่านจะไปฉีดที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ตามโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์ที่เขาฉีดวัคซีนให้กับท่าน

ต้องรอดูอาการก่อนครึ่งชั่วโมง ค่ะ
พอฉีดไปห้านาทีพลเอกประยุทธ์ก็กล่าวพูดคุยกับผู้สื่อข่าว
กับสื่อมวลชนกับผู้ที่อยู่ที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ

นี่ฉีดเสร็จแล้วเหรอ ค่ะ
มือเบามากจนไม่รู้ว่าฉีดเสร็จไปแล้วนะครับนี่ฮะ
ส่วนเข็มที่สองเนี่ยจะฉีด ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
โดสที่สองของพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีรัฐมนตรีท่านอื่นท่านก็ฉีดกันต่อไปนะครับ
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็ฉีดต่อจากท่านนายกนะฮะ
นาทีที่รอสังเกตอาการเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ได้พูดคุยกับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าขอให้ประชาชนเชื่อมั่นได้
เชื่อมั่น ในทีม แพทย์ เชื่อมั่นในการ ฉีดวัคซีนผู้ฉีดคือท่านศาสตราจารย์ นายแพทย์ยงเขานะครับ

เน้นเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักอย่างแน่นอน ค่ะ

เราก็ต้องช่วยกันปฏิบัติตัวให้ดีที่สุด
โดยเฉพาะในช่วงสงครานที่จะถึงนี้นะครับ
เดี๋ยวทางสบคชุดใหญ่จะประชุมจะประเมินกันอีกทีนึงนะครับว่า
สงกรานเนี่ยจะเล่นกันได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะ
มี รัฐมนตรี เก้า ท่าน ที่วัน นี้ ไม่ได้มา ฉีดนะครับทุกผู้ชมครับ คนทราบดีอยู่แล้ว ว่าวันนี้ จำนวน วัคซีน สองประเภทด้วยกันนะครับ และเดียวกันเรา

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีนะครับ
ป้อมท่านบอกว่าแพทย์เห็นว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
มีอาจารย์วิศนุเครืองามรองน้ำมนตรี
มีนายจุติไกรเลิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์
รัฐมนตรีช่วยศึกษา นายประพัฒน์โพธสุธน
รัฐมนตรีช่วยเกษตรนางนรมนภินโยสินวัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ
คือบางท่านก็จะมีเหตุผลบางท่านก็อาจจะมีเหตุผลที่เรายังไม่ทราบ
ท่าน ก็มีเหตุผลของท่านแต่ว่าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยใช่ ค่ะ
ท่านเปิดเผยว่าเนื่องจากเตรียมตัวจะมีบุตร
ก็เลยยังไม่ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากังวล

เพียงแต่กังวลว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรกับการมีบุตรหรือเปล่า

ก็คือในดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
รวมทั้งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะฮะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็รอติดตามผลค่ะ
ก็รอสักพักหนึ่งจนหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ นายกรัฐมนตรีก็เลยมาอัปเดตหลังจากฉีดวัคซีนไปตอนเช้า ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะรัฐมนตรีท่านอื่นๆที่ฉีดก็ปกติเหมือนกันท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเอ๊ะสงสัยเหมือนกันทำไมวันนี้สมองแล่นดี ไม่ได้รู้สึกอะไร อืม
เป็นอะไรทุกอย่างเนี่ยปกติดีเลยก็เลยอยากจะให้ทุกคนมั่นใจนะคะ
คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือพร้อมให้ฉีดตลอดเวลาท่านบอกแบบนี้
แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณหมอว่าจะให้ท่านฉีดวันไหน
นี่นะคะแต่วันนี้มันคือการสร้างความเชื่อมั่น
ท่านนายกรัฐมนตรีฉีดเป็นตัวอย่างไปแล้ว
ก็จะมีการเร่งให้ฉีดวัคซีนครอบคลุมประชาชนให้มากยิ่งขึ้น
ตั้งเป้าเอาไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะฉีดให้ได้เดือนละสิบล้านคน
ถ้าวัคซีนเข้ามาครบตามจำนวนที่สั่งซื้อไป
จะฉีดให้ได้ตามนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ
นายกรัฐมนตรีจะเดินออกจากห้องนักข่าว ก็ได้มีการย้ำถามท่านนะคะ
นักข่าวก็ถามว่าไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเลยเหรอท่านนายก
ท่านนายกก็เลยยกมือยกแขนขึ้นแล้วก็บอกว่าสบาย
ไม่เจ็บเลยไม่ปวดเลยนะคะไม่เป็นอะไรเลย
แม้จะมีคนยั่วโมโหวันนี้ก็อารมณ์ดีท่านบอก
นักข่าวก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้ท่านน่าจะฉีดไปตั้งนานแล้วนะ
ท่านจะได้อารมณ์ดีนะ แบบนี้ค่ะ
นี่นะคะแต่ท่านนายกก็สนิทใกล้ชิดกับนักข่าวนะ
เจอกันเป็นประจำอย่างนี้ท่านก็เลยบอกว่าคือหมอให้ฉีดเมื่อไหร่ก็ฉีดเมื่อนั้น
นี่นะคะแล้วก็ชี้มือไปที่พยาบาลที่มาให้บริการฉีดวัคซีนก็บอกว่าขอบคุณพวกเขา
ท่านนายกก็แอบพูดว่าเออฉีดก็มีเรื่องไม่ฉีดก็มีเรื่อง
เอาไปเขียนดราม่ากันได้อีกแซวนักข่าวค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยวันนี้
ต้องขอพูดถึงข่าวดีนิดหนึ่ง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ท่านวิรศักดิ์วิจิตแสงสี
ท่านเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราชด้วยโรคโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะคะ
คุณหมอก็อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้นะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าววันศุกร์นี้ค่ะสิบเก้ามีนาคม
เกี่ยวกับอาการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีดูหน่อยนะคะ